สวัสดีปีใหม่ครับ ครับผม สวัสดีปีใหม่ครับพี่ ที่เป็นนัดเปิดศักราชปี สองห้าหกศูนย์ นะครับ
ปีไก่ทอง เดี๋ยวดูว่าปีนี้จะจิกมันหรือเปล่านะ เอาตรงนี้มีเราสองคนเหมือนเดิมนะครับ ครับ
ผมเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีครับ ครับผมชัยสิทธิ์อาจารย์บี้อมรชัยเพิ่มพูนครับ
เมื่อกี้ก่อนมวยชกน้าทรงนี่เดินสำรวจข้างนอกหมดเลย บอกนักมวยว่าต้องเต็มที่ ครับ
ถ้าไม่เต็มที่กลับบ้านไปเลยไม่ต้องต่อยแล้ว วันนี้ดูเดือดแน่นอนนะครับ อ้าว ครับ
โดยเฉพาะคู่แรกเคยหวดกันมาแล้วแล้วก็มุมน้ำเงิน เคยแพ้มาเที่ยวนั้นน้ำเงินบอกว่า ครับ
ถ้าผมไม่โดนนักแล้วก็เป็นเรื่องครับอ้าวเดี๋ยวดูครับวันนี้จะล้างตาได้หรือเปล่านะครับ
ติดตามวิทยา
อัดกระแทกหน้าเขาคือลมใต้ผู้ทานรีสอร์ท
คลั่งแดนใต้ สาวหมัดซัด อัดกระแทกหน้า เขาคือ ลมใต้ภูทานรีสอร์ท ครับมวยคู่แรกของเราเปิดหัววันนี้ครับ
ฝ่ายแดงเสมอไหนพออ่างทอง
ชื่ออนวัฒน์ธรรมศรีหาอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
เป็นชาวจังหวัดอุดรธานี
ชกมาแล้ว หกสิบสอง ครั้ง ชนะ สี่สิบแปด ครั้ง

ส่วนฝ่ายน้ำเงินลมใต้ภูทารีสอร์ท
ชื่อธีรพงศ์คงจังหวัด

เป็นชาวจังหวัดนครศรีธรรมราช

ฟอร์มข้างหลังแพ้คะแนนเสมอไหนพออ่างทองที่เวทีมวยไทยรัฐครับ
มุมแดงนะครับเสมอไหนก็ซ้อมอยู่ที่สพลอ่างทองนะครับ
แล้วก็ มีไปปล้ำที่ค่ายอขำอินของพี่เตลำไซด้วยก็ปล้ำกับพวกยอดแสนชัยพวกเพชรอรภาเลยครับ
เดี๋ยวดูครับวันนี้มาเต็มที่เต็มถังนะครับ
ส่วนน้ำเงินลมใต้ก็ซ้อมอยู่กับพี่วิทยาเพชรสี่หมื่นนะครับที่ทุ่งสงนครศรีธรรมราชครับ
อยู่ในการดูแลของปลัดอบตเสาธง คุณจิรวัตรเทวเดชนะครับ
เป็นไงพี่ น้ำเงิน ซ้อมอยู่ภาค ใต้นะ ครับ มวยคู่นี้นะครับ
ภาคใต้นี่นครนี่น้ำท่วมเลยครับ อ่าแหมเขาว่า
น้ำท่วมใหญ่เลยนะครับเที่ยวนี้ภาคใต้ เยอะที่สุดหนักที่สุด
ในรอบสิบปีก็ว่าได้ ในรอบสิบปีรอบสามสิบปีนะครับภาคใต้ สามสิบปีครับ
ก็เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องชาวใต้ทุกคนด้วยนะครับ

มวยคู่นี้นะครับ เคยชกกันมาครับ
ที่เวทีมวยไทยรัฐแห่งนี้เมื่อวันที่สามธันวาคม
วันนั้นฝ่ายน้ำเงินครับลมใต้นี่พลาดท่าครับ
โดนศอกแต่ก็บอกกรรมการนับไวไปแค่ เข่าอ่อนไปนิดนึงครับ อ่า อ่
กรรมการก็สับมือนับวันนั้นก็ไล่ขึ้นมาไม่ทัน
วันนี้ก็ ข้องใจ เรียกร้องให้โปรโมเตอร์ผู้จัดครับจัดมาให้ให้แก้มืออีกนัดหนึ่งครับ อ่า ครับ ครับ
มุมแดงก็มีอาจารย์ภัยบูลขุนแทนนะครับ

ก่อตั้งพออ่างทองแล้วครับถอดมงคลให้กับเสมอไหนนะครับ
ตอนนี้อาจารย์ก็สอนมวยไทยอยู่ที่มสยามด้วยนะครับ
นครศรีธรรมราชนะครับ คุณจิรวัตรเทวเดชครับ
ขึ้นมาถอดมงคลให้กับนักมวยในคาถาเองเลยนะครับ
ครับส่วนผู้ทำหน้าที่บนเวทีครับ อาจารย์ชุมพลอินตยศครับ
เอาน้ำเงินบอกว่าวันนั้นถ้าไม่พลาดโดนนับแล้วเป็นเรื่องแน่นอนครับ
เอ้าเดี๋ยวดูวันนี้ล้างตาได้ไม่ได้
ยกที่หนึ่งนะครับผู้ชี้ขาดบนเวทีชุมพลอินทยศแดงเสมอไหน
พออ่างทองจากอุดรธานีน้ำเงินลมใต้ภูทานรีสอร์ทหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์
จากนครศรีธรรมราช เกงสีแดงนี่เคยชนะมาแล้วครั้งครับที่
ในศึกยอดมวยไทยรัฐเนี่ยแหละครับได้ศอกวันนั้นนะที่ทำไว้
ปะทะกันแล้วเนี่ยเจ้าเสมอไหนจะยุบหรือเปล่า
ความหนักความแรงนี่ใกล้เคียงทั้งคู่

แดงอาจจะหนากว่านิดนึง
วันนี้ก็ถือว่ายอดมวยไทยรัฐโดยโปรโมเตอร์ทรงชัย
ถือว่าเป็นนัดแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบ
หลังจากที่เราพักกันไปหนึ่งนัด
หนึ่งนัดวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวานะครับ

แม่เตรียมตีนซ้ายมาด้วยเลยลมใต้
ดีดแข้งซ้ายเข้าไปเต็มชายโครงเลย

ถ้ามีตีนซ้ายเข้ามาช่วยนี่สวยเลยนะ

ทำลายจังหวะด้วยตีนหลัง

โอ้โหแข้งซ้ายหน้าสวยงามครับลูกนี้
ลมใต้ลมใต้พี่น้องชาวใต้มากันเยอะเลยนะ
บังไม่ทันด้วยตีนไวมากครับ

ลุ้นกันไปปลายแล้วนี่แข้งขวาสาดเต็มเต็ม

นี่คือความสนุกของยอดมวยไทยรัฐ
คุณอนุมัติรู้ไหม ว่าไง

นี่นี่กับยอดมวยไทยรัฐนะ ครับ
ก็เรียกว่าทำการถ่ายทอดมาถือว่าตอนนี้ติดตลาดกับมวยทีวีนะไม่
เป็นสองรองใครนี่คือยอดมวยไทยรัฐครับโดยโปรโมเตอร์ทรงชัยรัตนสุบรรณและเพราะอะไรไหมหนึ่งความเชื่อถือ สองขึ้นมามวยสนุกมวยมัน ตรงนี้แหละนี่แหละ เออเลยทำให้ยอดมวยไทยรัฐที่ตรงนี้ติดตลาดครับติด ตลาดอ่า อืมขึ้นมาใส่เลยนะ อืม
น่าสนใจแล้วก็น่าติดตามครับนี่ช่วงปลายยกที่หนึ่ง โดนเข้าไปสองแข้งแล้วนะครับเสมอไหนพออ่างทองได้หนากว่านิดนึง ปัจจุบันเรียนอยู่สถาบันพละการ สถาบันพละศึกษาอ่างทองนะครับ
หมัดขวานี่ยังใช้ได้อยู่นะ ขวา ทั้งแถบเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยว
เข้ามาอีรูปเดิมแล้วก็มีสิทธิ์จะเหมือนเดิมอีกนะ
จังหวะหัวตีนซ้ายออกไปครับกาดตกขึ้นมานี่ขวาสวนเลยนะ
เน้นที่หมัดเน้นที่หมัด อืม อาวุธหนักใช้ได้เลยนะแดง

ผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการ
อาจารย์ไพบูลย์บุญแทน ผู้ก่อตั้งค่ายมวย

ซ้ายเสียหลักลูกนี้อีหลบเดิมหรือเปล่าลมใต้

ขยับด้วยความมั่นใจนะวันนี้ไอ้เจ้าเสมอไหน
ค่อยๆเบียดหมดยกที่หนึ่ง ครับนี่มวยคู่แรกยกแรกของเราผ่านมาแล้วครับ ฝ่ายแดงครับเสมอไหนฝ่ายน้ำเงินลมใต้นี่ ลมใต้หวดแข้งครับ
ซ้ายมันเสมอไหนเตะวืดครับ เสมอไหนดึงตัวหลบต่อยหมัดซ้ายขวาครับ เป็นมวยเวทหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์ครับ รุ่นกลางๆครับออกอาวุธ
แรงครับ เออ เอาเดี๋ยวดูต่อครับบนเวที
ยกที่สองกาดนี่หล่นไม่ได้เลยนะครับน้ำเงิน

ยกแรกนี่เห็นแล้วนะครับว่าหมัดชวัดเฉวียนมา
นี่แม่จังหวะออกตีนซ้ายแบบนี้ครับต้องระวังขวาสวนด้วย
ขวามาอีกแล้ว อาวุธต้องหลากหลายพอสมควรเลยนะครับ
ลงใต้ในวันนี้ถ้าต้องการล้างแค้นคืนล้างอายคืนให้ได้โอ้โหตีนซ้ายแม่นด้วย
เอาล่ะอย่างนี้สนุกแน่นอนและต้องขอบคุณถึงหัวหน้าคณะทั้งสองฝ่ายนะ
นี่นี่ที่ให้ความร่วมมืออย่างดีการฟิตซ้อมเตรียมตัวกันมาอย่างดี
ขอบคุณครับหัวหน้าคณะทั้งสองฝ่าย
อ่าต้องลุ้นดิต้องลุ้นดิต้องลุ้นเพื่อให้มวยชกกันให้สนุก

ถ้าเดินทะลุดุดันมาก

ตั้งรับคอยรอสายตาคอยดู

รอเกาะในน้ำเงิน อ่าดูต้องดู

ตีนซ้ายแม่นมากครับวันนี้แก้มาเลย
ไหนพยายามโต้คืน
มีมวยชื่อนี้ดังอยู่ตัวนึงนะจำได้ไหมเกตสงคราม เออนั่นนั่นรายนั้นดังสุดๆเกตสงคราม
สมัยอยู่สมัยอดีตที่ผ่านมาอยู่กับทางด้านคุณสนองรักวานิชนะ

อันตราย เออเป็นลูกทำลายเวลาไอ้ลูกศอก
แดงนี่ขวาทั้งแถบนะครับเตะขวาต่อยขวามีศอก ขวาด้วยโต้โต้

แพ้ชนะไปลุ้นกันที่ปลายๆครับคุณผู้ชม
ชกทรงนี้ยังบอกไม่ถูกเลยท่านผู้ชมดูยากด้วย
แฟนทางบ้านอีกนะแถวโอ๊ตมินบุรี ไม่เคยขาดกับยอดมวยไทยรัฐ ว่าไงว่าไง
เป็นแฟนประจำโอ้โหมันดูแล้วมันสนุก
ผมเชื่อถือมากเพราะการจัดของโปรโมเตอร์ทรงชัย

นี่ดูนี่แต่ละคู่แต่ละคู่ไม่ผิดหวังนะซ้ายสวยงาม
เหลี่ยมทันกันนะ นี่เรายังไม่เห็นในข้างนอกเนี่ยสูสีพอฟัดพอเหวี่ยงแล้ว
พ้ชนะไปลุ้นกันที่ปลายยกท้าย
อยู่ที่ในแล้วตอนนี้
โยกไปยกมาแล้วขยับด้วยแข้งซ้ายเต็มเต็ม

ทันเกมคุณซ้ายมาผมซ้ายตอบ
โต้เห็นไหมเห็นไหมตอบคืนทันที

ยกหน้าน่าจะสนุกกว่านี้แล้วแน่นอน
เข้มข้นแล้ว อ้าวปลายยกใกล้จบใกล้หมดยกสอง
อง มาลุ้นกันยกสี่ยกห้าแล้วกุ้มสองจ้วงหมัดยกขวาจับเกี่ยว สวยงามหมดยกครับ
หมดยก ครับมวยคู่แรกเราผ่านไปสองยก
ครับมีภาพช้ายกที่สอง เมื่อกี้น้ำ
บาลเลยนะ ครับโดนเข้าไปนี่

ครับโดนขวาคืนครับทางด้านเสมอไหนอ๋อลูกนี้ไม่ล้ม

นี่มันเลยเขตอันตรายมาแล้วนะ คราวที่แล้วนี่ลมใต้ โดนนับ ยกสอง ครับโดนยก สองครับครับ

ท่วมก็จริงแต่เจ๊กิ๊กบอกว่าลมใต้เนี่ยซ้อมถึงครับ
ที่ค่ายเพชรสี่หมื่นไม่โดนน้ำเอ้า ดูต่อครับยกที่สาม
ไปบนเวทีครับยกที่สามสถานการณ์นี่กินน้ำเงินไม่ง่ายนะครับ
ไฟล์นี้แดงเสมอไหนพอขยับผิดจังหวะนี่
โดนตีนซ้ายลมใต้สาดเข้ามาเลยดักเนี่ยตีนซ้ายมาอีกแล้ว ป้วนเปี้ยน
บนเปี้ยนแบบนี้ครับผิดจังหวะนี่ระวังขึ้นก้านคอด้วยนะเสมอไหน
ถึงตรงนี้ยกนี้ถือว่าเป็นยกสำคัญ
อย่าไปโดนเกี่ยวแล้วล้มเกี่ยวแล้วหงายนะไม่ได้นะขยับแล้วออกหมัดขวา
วันนี้มาระวังหมัดนะ ลงใต้ระวังหมัดเลย
ก็คราวที่แล้วพลาดยกสองโดนศอกเข้าไปไงครั้งนี้มาอีกแล้วเนี่ย
ลำพังแล้วมวยตัวนี้เป็นมวยดุดันนะ
มาแต่วันนี้กลายมาเป็นมวยตั้งรับนะ ไม่เดิน
รอรอซ้ายยับแล้วแข้งขวาออกแทงซ้าย

เสมอไหนกลับมามีความมั่นใจสูง
แข้งขวา ร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์นะครับคู่นี้
แดงนี้ได้หนักเลยครับขวาทั้งแถบ
เป็นเป็นคู่ที่เข้มข้นอีกคู่หนึ่งกับมวยคู่แรกวันนี้
ยกนี้ยกที่สาม หาผู้ชนะอยู่
ตอนนี้อ้าวว่ายังไงมาจับเค้นเน้นมา
ค้ำยันยันยันจะตั้งกำแพงคาตีไม่ได้
เหลี่ยมเข่าน้ำเงินอาชีพอยู่แล้ว
แดงเสมอไหนนี่ใช้ลูกหนักนะครับ
หาจ้องจ้องหาหาจังหวะการทำ
ลูกไหนหลวมลูกไหนหล่นมา

อืมออกแล้วเนียนเลย
ล็อกในล็อกในใครยุบใครเหี่ยว
อ้าวคุณตีผมตีต่างฝ่ายต่างตีต่างฝ่ายต่าง

จับสวยด้วยนะครับลมใต้
เริ่มขยับเบียดเริ่มจะไม่ถอยแล้วนะครับลมใต้
ตอนนี้ทีม งาน ของ วิทยาเพชรสี่หมื่นสั่งเดินแล้ว เห็น ทางได้จังหวะแล้วตอนนี้อืม

ติดในเอาเด้งเข่าโต้คืน

เอาพลิกเหลี่ยมหักมา

น้ำเงินนี่เปิดโอกาสนี่เดินเข้าทำได้ด้วย

นี่ใครบอกว่าผมหนี
แม่ถ้าลงใต้บังขวาอยู่นี่ยุ่งเหมือนกันนะ เอาละ
เปลี่ยนเกมเปลี่ยนแผนเดินแข้งขวาสาดโต้คืน
ล็อกในวัดกันที่ความแกร่งความแข็งแรง
คุณตีผมตีต่างฝ่ายต่างตี

เสมอไหนเอาลมใต้ลมใต้
ลมใต้ทำไมเดินไม่ตีนี่ก็มีสิทธิ์จากลมใต้เป็นลมบ้าหมูได้เหมือนกัน
เอาละคุณตีผมตีต่างฝ่ายต่างตี
ดูไม่ออกเลยนะครับแบบนี้คล้องแล้วตีเกี่ยวแล้วตี
ผัดกันแทงผัดกันเหน็บคนละทีหมดยกที่สามเข้มข้นเลย
ครับมวยคู่แรกเราผ่านมาครับสามยกโอ้โหนี่ครับ
เล่นเหลี่ยมครับหักทางด้านลมใต้เสียหลักล้มลงไปนอนครับ
เสมอไหนต่อยซ้ายต่อยขวาครับ ครับ

ช่วงปลายน้ำเงินแรงขึ้นมานะวงในนะพี่ชัย
ใต้มาได้เข่าในครับวงนอกนี่ทางด้านเสมอไหนดูได้เปรียบอ่า
แต่วงในนี่ทางด้านฝ่ายน้ำเงินครับลมใต้ครับ
พี่วิทยาเจ๊กิ๊กทุ่งสงศ์บอกลงใต้ครับ
บอกลงใต้สั่งเดินแล้วนะครับเล่นวงในอย่างเดียวเอ้า
เดินไปเข้าทางหรือว่าเดินไปทำบนเวที
เคยชนะมานอกล้วน
ขวาทั้งแถบน้ำเงินนี่ในด้วยแข็งแกร่งเลยนะครับ
เริ่มที่จะแรงขึ้นมาเหมือนกันช่วงปลายยกสาม
มายกนี้ต้องวัดกันที่ความแข็งแกร่ง

ต้องเปิดเกมแล้วครับนิ่งเฉยไม่ได้

เสียงเฮเริ่มแรงนะเริ่มแรงนะเอา

แดงยังดีอยู่ยังได้ลูกหนักอยู่นะ
นี่ลูกเนี่ยแม่วิ่งเข้ามาเกี่ยวเฉยสวยสองสามครั้งแล้ว
เจออย่างนี้เสียหายนะเสียหายเสียหาย
ตั้งรับแล้วรอรอรอดักรอดักครับ
ไอ้เจ้าเสมอไหนดักแทง

ยัดไส้ไปเรื่อยแล้วต้องเปิดเกมนะครับ

เหลือในอย่างเดียวแล้วครับลงใต้ตอนนี้
คราวที่แล้วเนี่ยเร่งมาปลายแดงทำท่าจะแย่เหมือนกันนะคราวที่แล้ว

วิทยาเจ๊กิ๊กสั่งเดินเปิดเกมอย่างเดียว

ไม่รอไม่ได้ต้องไว้อภิ
นี่เสมอไหน มา ลูกลูกลง มามาสวยเอาลูกล้มนี่เองอะ
วิทยานี่ย้ายย้ายมาสอนถึงฝั่งนี้แล้ว
อ้าวดูยังมีแข้งขวาสวยล็อกล็อกรัดแล้วหมุน
หมุนไปเรื่อยหมุนไปเรื่อยพลิกเหลี่ยมพยายามจะพลิกเหลี่ยม
ล็อกของคอยล็อกของคอยเอาถมุนมันกระเทืองนี้เป็นเรื่องนะ เป็นลูกที่เสมอไหนที่ยังแก้ไม่ได้ครับ

หมุนเหลี่ยมตีสามร้อยหกสิบองศาเลยนี่เหนื่อยเลยนะแดง
เป็นช่วงของวินาทีสำคัญมากโอ้โห

เกี่ยวเกี่ยวพยายามมาเกี่ยวไม่ลงหยุดหยุดพละกำลังหมดหรือเปล่า
หมดเพราะว่าน้ำท่วมหรือเปล่าไม่มีที่ซ้อมหรือไม่
ไม่หมดเลยไม่หมดนี่ไง
แรงขึ้นมา ได้ เป็นช่วงๆอะ ยัด ยัด ตีตีขยันตีขยันตีอืมไม่แล้ว
ต้องรีบต้องไว้ต้องอีกนิดนึง
อย่ารออย่ารอ ลึกกว่านี้นิดนึง

แม่แต่โดนลูกกระทุ้งเข้าไปนี่มันสะเทือนไง
แต่ว่ามัน รอโต้แต่ละดอกนี่นะ

ตอนแรกก็จะรอลมพัดหวนอยู่เหมือนกันสงสัยไม่มา

ตีนซ้ายเนี่ยน่ารักนะน้ำเงินออกตีนซ้ายน่ารักมาก

ดูเอาใครได้ซ้ายเตะ

ซ้ายเตะขวาเตะสลับไปเรื่อย
อ้าวปากเกี่ยวโอ้เจอขวาเจอขวาเอาเอาเอาอะไรเกิดขึ้นอะไรเกิดขึ้น
เอาเข้มข้นไปยกนี้เองเหรอเอาไปตีขยันไปขยันไปเลยลมใต้
โอ้ยัดไส้ยัดไส้เอาขวาตี
ต้องโต้ตลอดด้วยนะครับเสมอไหนแดง
แม่น้ำเงินนี่แรงขึ้นมาแล้วนะตอนนี้นะ
แรงขึ้นมาแรงขึ้นมาครับแดงต้องโต้ตลอดด้วยเสมอไหน
ช่วงปลายยกแล้วหมดยกที่สี่
ครับ มวยคู่แรกนี่ผ่านมาสี่ยกนี่ภาพช้ายกที่สี่ครับ
โอ้ทางด้านเสมอไหนเกี่ยวขาได้โต้ขวาคืนครับเข้าลำตัว
น้ำเงินนี่มีหลายก๊อกนะ เออ ครับ โอ้โหนี่เขาปั้มเขาปั้มเข่าในครับ ครับ
ลมใต้นี่พยายาม ตีเข่าในครับโดนแข้งขวาอีกแล้วครับ
โดนแข้งขวาทางด้านเสมอไหน
ว่ากันตามตรงนี่จังหวะฝีมือที่มุมแดงนะพี่ชัย
แดงวงนอกสวยงามครับแต่เข่าในนี่ทางด้านฝ่ายน้ำเงินลงใต้ครับ
มีดีคนละอย่างนะครับพอเข่าวงในนี่มุมน้ำเงินจะตั้งรับได้สวยกว่านะครับ
เอ้าเดี๋ยวดูครับเป็นของใคร
ยกที่ห้ายกสุดท้ายถ้าได้แล้วได้เลยเลยนะครับ
โอ้โหแดงได้ลูกหนักออกมาสองแข้งติดแล้ว
เอามาเล่นฝีมือเหมือนเดิมแล้วนะครับแดงออกขวายาว
ลมใต้พยายามจะเดินเข้าหานะเหมือนเดิมของในแล้วมันดูดีไง
มันนิ่งดีเหลือเกินนะวันนี้ ยิ่งชกยิ่งนิ่งนะ

เหลี่ยมดีด้วยนะเหลี่ยมบิดเหลี่ยมตัวนี่ใช้ได้เลย ตีแล้วกันตีแล้ว

เดินขยับอย่างเดียวเปิดเกมไป
ตอนนี้พยายามเดินยังทำไม่ได้

ทางลงใต้เนี่ยแดงนี่โต้แล้วโต้เนื้อโต้เน้นไง
ได้ลูกหนักด้วยหนากว่าใหญ่กว่าเห็นเลย
วันนี้กองเชียร์ของฝ่ายแดงนี่มากันบาน

สถาบันพละศึกษาอ่างทอง โอ้เยอะจริง
นี่ครับแข้งขวาเตะ ไม่ได้หยุดไม่ได้แล้ว
ตอนนี้ สั่งเน้นหมัดอย่างเดียวละทางด้านลมใต้ ทีมงาน

ตามติดตามผลงานนักชกรายนี้ต่อไปที่ยังไม่แพ้ใครนะ

ไปได้แชมป์มวยทองคำทองคำมาอีกที่พิมายอะ นี่นี่

เจ้าเสมอไหนพออ่างทอง
ลีลาโชว์เลยทำอะไรสวยไปหมดเวลามวยที่ทำคะแนนนำนี่นะ

เป็นคู่แรกของศักราชใหม่ในศึกยอดมวยไทยรัฐนะ
ย้ำนิดนึงท่านที่เป็นแฟนคลับของวันทรงชัยนะสิบเก้านะนัดเบาๆสิบเก้า
มกราคมนี้ที่ราชดำเนินกับวันทรงชัยเปรี้ยวปาก
ใช่สิบเก้ากับสามสิบแต่ว่าสิบเก้านี่เปรี้ยวปากเจอกับเพชรเมืองชนผู้นำ
สุริยันเล็กกับเพชรชาติชาย แล้วมาดูประจันบานใส่กับเพชรพงัน
สนุกนี่ครับแต่ละคู่ออกมาคัดเค้นเน้นแบบละเอียด
โดยโปรโมเตอร์ทรงชัยรัตนสุบันหรือว่าดรทรงชัยนะว่าอย่างนั้น
ท่านผู้ชมครับส่วนในวันพรุ่งนี้ครับแปดมกราคม
พบกับการแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าแม่โขงคลับ
แชมเปี้ยนชิพ สองพันสิบหก นัดชิงชนะเลิศปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
เจ้าของแชมป์โตโยต้าลีกครับห้าสมัยพบกับผู้ท้าชิงหน้าใหม่
ล้านช้างยูไนเต็ดแชมป์ลีกสูงสุดจากสปปลาวตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป
สดจากสนามมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิตไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสด
ติดตามนะครับ แต่ว่าตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนกับสงบ
จบแล้วนี่ ถ้าจะว่าอีกทีก็เหมือนยกธงขาว
ดูเวลานับเวลาครบยกหมดยกสุดท้าย
ต่อยโชว์ฟอร์มได้ดีเหลือเกินนะ
มวยนี่ถ้าการฟิตซ้อมนี่ทำการบ้านมาดีมันก็ แพ้ยากเอ มัน มั่นใจไง
มั่นใจตัวเองด้วยแล้วพี่เลี้ยงก็มีก็ยังมีโพไทยชอวัยคุณด้วยนะ
นี่ โอ้ โหรุ่นเดอะรุ่นเดอะเลย ฮะ อดีต มวยใหญ่ เลยเนี่ย รุ่นใหญ่เลย
กรรมการก็ รับคะแนนทั้งสามด้านแล้วก็ชูมือให้กับทางด้านฝ่ายแดงนะครับ
เป็นฝ่ายชนะคะแนนเสมอไหนสวยงามครับ
ไฟล์สวยแล้วนะครับเสมอไหนพอห่างทองพักสักครู่ครับ